จำได้ว่ามีข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุ
แล้วก็เบิร์ตเคยถามคุณผู้ชมถามดอมน้ำแข็งว่า
ถ้าสมมุติขับรถไปแล้วมีอะไรตัดหน้า
จะหักหลบหรือว่าจะไม่หักหลบครับอ่า

ที่จังหวัดฉะเชิงเซารถกระบะบรรทุก น้ำดื่มมาเต็มคันเลย ค่ะ
หมาตัดหน้า คนนี้เขาหักหลบครับ
คุณผู้ชมฮะลองดูว่าหักหลบแล้ว
หักหลบเข้าอะไรเนี่ย เข้าข้างทาง
ต้นไม้เสาไฟฟ้าหักแล้วดูรถดิ
พลิกตะแคงอยู่เนี่ยนั่นฝั่งหัวไปทางนู้นนะ

ตำรวจสภบางประกงกับกู้ภัยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง
เข้าตรวจสอบเหตุรถกระบะเสียหลักชนเสาไฟฟ้า

อยู่ริมถนนแบบนี้นี่เห็นไหมควันยังขึ้นอยู่เลย
ใกล้ทางเข้าสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบางประกง
ตะบนสองคลองอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซา
ในที่เกิดเหตุพบรถกระบะอีซูซูดีแม็กสีขาว
ทะเบียนกรุงเทพมหานครบรรทุกเนี่ยครับน้ำขวดน้ำดื่มมาเต็มคัน
พลิกตะแคงอยู่แบบนี้โอ้โหน้ำดื่มตกเกินพื้นไปหมด
ใกล้กันนะครับไปเจอเพลิงพักข้างทางถูกเฉียวชนพังทั้งหลัง
เสาไฟฟ้าข้างทางก็ถูกชนจนหัก
หักเสร็จปั๊บหม้อแปลงตกลงมาบึ้มบึ้มระเบิดระเบิดไฟไหม้ครับ
ตรงนั้นมีกองไม้เหลือเกินโอ้อะไรจะโบ๊ะบะขนาดนี้นะครับ
ข้างล่างมีกองไม้ด้วยเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามาแล้วรีบตัดกระแสไฟฟ้าก่อนเลย
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ฉีดน้ำฉีดฉีดจนไฟดับ
ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บในรถคือนายทวีพรอายุสามสิบสามปีนะครับ
นางสาววันนิสาอายุสามสิบสองปีเป็นผู้โดยสารนะครับ
ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนคนขับทราบว่าขณะขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
หมามันวิ่งตัดหน้าครับแล้วตกใจตกใจแล้วหัก
หักรถหลบปั๊บเสียหลักเสียหลักตกข้างทาง
ฟาดเสาไฟฟ้าเต็มแรงเสาไฟฟ้าหักหม้อแปลงระเบิด
โอ้โหเสียหายเป็นลูกโซ่หมดเลยครับหมาตัดหน้าครับ